ความคืบหน้ากรณีที่คุณแม่ซึ่งเป็นลูกหนี้
แล้วก็เป็นคุณแม่ของน้องอายุสิบสี่ปี
ไปแจ้งความแล้วก็ร้องสื่อมวลชน
ว่าถูกคนเก็บเงินกู้นอกระบบอายุ ยี่สิบ ปี
ข่มขืนกระทำชำราวลูกสาว
ขณะที่ตัวเองไม่อยู่บ้าน

เป็นเหตุการณ์กรณีที่แม่น้องอายุ สิบสี่ ปี
ก็เข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชน
หลังลูกสาวถูกชายวัยรุ่น
ก็คือนายกีรติคัมมีหรือว่านายปลื้ม
ปลื้มอายุยี่สิบปีเป็นคนเก็บเงินกู้นอกระบบ
ปลุกปล้ำลูกสาวของเธอภายในบ้านพัก
เหตุการณ์เกิดก็คือ ห้า เมษายนที่ผ่านมา
ในวันนั้นตัวเองไม่อยู่บ้านเกิดขึ้นที่ชนบุรี
หลังเกิดเหตุคุณแม่ไปแจ้งความไว้ที่
สพแสนศุกร์คือ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่สำนักงานอายการจังหวัดชนบุรี

มีการนัดหมายให้แม่แล้วก็น้อง

เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมร่วมกับอายการ

แบบนี้บอกว่าตัวเองรู้สึกเสียใจ

แล้วก็ไม่คิดมาก่อนเลยนะว่า

ไม่น่าจะทำกับลูกสาวของเธอได้ขนาดนี้
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการไลฟ์สดชี้แจง
เรื่องของเงินหนึ่งล้านบาทที่ก่อนหน้านี้เนี่ย

คุณแม่ไปเรียกเงินหนึ่งล้านบาท

คุณแม่บอกว่ายืนยันเลยนะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
อยากให้ผู้ก่อเหตุเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจค่ะ
ขณะที่น้องอายุสิบสี่ปีเองก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังนะ
บอกว่าวันเกิดเหตุขณะกำลังนอนเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้าน
ปรากฏว่าในคนนี้ก็คือนายปลื้มเนี่ย
เดินเข้ามาในบ้านซึ่งเวลานั้นก็คือช่วงเที่ยง
ไม่ใช่เวลาที่เคยเก็บเงินกู้
เล่าแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคือปกติก่อนหน้านี้สองเดือน
ปลื้มเดินทางมาเก็บเงินกู้ปกติคือจะเก็บช่วงเย็น
คล้อยค่ำสี่โมงเย็นไปถึงหกโมงเย็นประมาณนั้น
ประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ปลื้มมาผิดเวลาเลือกที่จะมาช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่ของน้องเนี่ย
ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างออกไปทำงาน
แล้วก็วันเกิดเหตุนายปลื้มพยายามที่จะเข้าไป
ในห้องนะชวนน้องเข้าไปในห้องนอน
แล้วก็พยายามที่จะปลุกปล้ำซึ่งน้องบอกว่า
ตัวเองก็พยายามที่จะขัดขืนแล้วนะ

กลัวว่าแม่จะว่ากล่าว
แต่กลัวฝ่ายชายจะเข้ามาก่อเหตุอีก
ก็เลยตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับคุณแม่
ส่วนนายปลื้มเองนายปลื้มเป็นคนเก็บเงินกู้นะคะ
คนที่ถูกกล่าวหาว่าขืนใจน้องอายุสิบสี่ปีเนี่ย
ได้มีการไลฟ์เฟซบุ๊กหลายต่อหลายครั้งค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไลฟ์อีกนะ
บอกแบบนี้บอกว่าต้องการที่จะชี้แจงเรื่องทั้งหมด

มาชี้แจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าต้องการที่จะติดต่อตำรวจตั้งใจ
ที่จะเดินทางเข้ามอบตัวไม่ได้คิดจะหลบหนีนะคะ
โดยในบางช่วงของการไลฟ์สดของนายปลื้มเนี่ย
บอกว่ารู้จักกับน้องอายุสิบสี่ปีมาเดือนกว่าแล้วล่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเขาไม่โทษใครนะ
เขาผิดเองที่ไปยุ่งเกี่ยวกับน้อง
พร้อมปฏิเสธด้วยว่าเขาไม่ได้ข่มขืนนะ
น้องเนี่ยคือลักษณะสมยอม
แต่ถูกน้องขู่ว่าถ้าเลิกจะไปฟ้องแม่
ซึ่งนายปลื้มบอกว่าลักษณะดังกล่าวเนี่ยเขาไม่ได้ปลุกปล้ำนะ
คือเหมือนกับเขาโยนบาปให้กับฝ่ายหญิงนั่นแหละ

ปลื้มไลฟ์สดบอกว่าเขายอมรับนะว่าเขาพลากผู้เยาว์
ถ้าโดนข้อหานี้เขายอมรับแต่เขาไม่ยอมรับคือข้อหากระทำชำราว
เพราะว่ารักษณะพฤติกรรมในวันนั้นเนี่ยคือสมยอมเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีรายงานจากผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไม่ได้ติดต่อหรือเดินทางเข้ามามอบตัว
อย่างที่มีการไลฟ์สดชี้แจงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นได้ประสานให้เร่งติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
ล่าสุดตำรวจออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข้อหาคือคมคืนและกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กยินยอมหรือไม่ก็ตามค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดข่าวนี้ติดตามกันได้เต็มๆในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้ด้วยนะคะ